ไม่เพียงแต่คนเท่านั้นที่จะชอบเรียนแบบนะฮะ

เมื่อมันแสดงท่าทางเลียนแบบเจ้านายตัวน้อย

ผมขอทำตามด้วยครับ

คลิปนี้มีความยาว ยี่สิบสี่ วินาที

นี่ก็คือเจ้าหมานี่แหละเรียนแบบ

ของหญิงสาวเด็กหญิงคนนี้นะคะ

ตอนนี้ยอดผู้เข้าชมคลิปนี้เนี่ย

ลูกผมนี่กำลังพยายามจะล้อเกวียนอยู่